เอาล่ะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามาเป็นภาระ
หรือไม่รู้ว่ามาอะไรหรือไม่รู้ว่ามาให้โชคกันแน่
เพราะว่าจู่แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาบุกที่โกดังยางรถยนต์
เจ้าของโกดังเนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยใจตุ้มต่อมเหมือนกัน
เพราะว่าคุณพี่ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขามาบุกถึงโกดังเลย
ไม่ได้มาธรรมดามายาวสองเมตรได้อะ
โอ้โหคนลุกขนพองไปหมดเลยจ้า

ค่อยไปนะคะมากันที่โกดังหลังหนึ่งในตำบล
ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เห็นไหมพี่เขาก้มเงยเนี่ย
อาสาสมัครกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
เขาได้รับแจ้งมาจากเจ้าของโกดังว่า
มีเจ้าตัวเงินตัวทองบุกเข้ามาที่นี่
มาถึงก็ทำการตรวจสอบเลยเพื่อหาพื้นที่นะคะ
แล้วก็ไปพบกับเจ้าตัวนี้
มันคือตัวเงินตัวทองขนาดสองเมตร

ใหญ่นะโอ้ยมันมาแล้ววิ่ง
ถ้าไม่บอกดิฉันว่าเป็นจราเข้แล้วอะ
หลังจากเจอตัวเนี่ยค่ะพี่อาสาเขาก็ไม่รอช้า
รีบนำอุปกรณ์เข้าไปบุกไปจับกลุ่มกันเลย
แต่งานนี้นี่คุณไม่ได้จับกันง่ายนะ
ก็ใช่สิเพราะมันตัวใหญ่ไงตัวเงินตัวทองมันแรงเยอะอะ

ใช่ค่ะฉุดกระชากลากดึงลากถูกันอยู่พักใหญ่เลย
ในที่สุดนะคะก็ไม่รอดน้ำมือของพี่เจ้าหน้าที่จิตอาสาไปได้นะคะ
หลังจากนี้พี่เขาก็จะมัดมือมัดเท้าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
แล้วก็เตรียมกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่งานนี้คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าหลายคนเขามีความเชื่อ

เขาเชื่อกันนะว่าถ้าตัวเงินตัวทองไปเข้าบ้านไหนเข้าที่ไหน
แปลว่าบ้านหลังนั้นจะได้โชค

แต่วิธีการจับเจ้าตัวเงินตัวทองแบบนี้ผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
คุณผู้ชมดูแล้วเห็นแล้วก็สงสารมัน
แต่นี่คือวิธีการในการจับเจ้าตัวร้ายตัวเงินตัวทองนะครับ
คือเอามือไพ่หลังเอาไว้ แล้วก็เล่าให้มันฟังนะครับว่า แบบนี้
เอ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดนะ
ทุกคำพูดของคุณเนี่ยจะถูกใช้ในชั้นศาล
แล้วถ้าคุณไม่สามารถหาทนายได้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะหาทนายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวทนายก็จะไปที่บ้านเลขที่สี่สิบหกทับแปดขีดสิบเอ็ด

เพื่อที่จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เอาไปดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันเกิดขึ้นที่นี่จริงหรือเปล่า
แต่ดิฉันว่ามันเกิดที่นี่แหละเพราะว่า
นักข่าวเราไปถ่ายที่บ้านหลังนี้
แล้วเราจะให้ดูภาพนี้ทิ้งไว้จริงเหรอ?

จะส่งจดหมายขอบคุณสำหรับที่พักพิง

คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องความเชื่อ
ว่าตัวเงินตัวทองถ้าเข้าบ้านก็จะให้โชคแล้วก็ชอบไปดูเลขที่บ้านแบบนี้
ผมบอกก่อนแล้วกันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วส่วนใหญ่ไอ้เลขที่ว่าเด็ดเสร็จทุกที
แล้วนี่เขาบอกว่าความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งก็คือ
ถ้าเกิดเจอตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเขาจะเอาสร้อยทองไปคล้อง
เขาเชื่อว่ามันมานำโชคมาให้โชคให้ลาบ

เรียบร้อยเลยตัวเงินตัวทองวิ่งหนีลงน้ำไปพร้อมสร้อยทองเลยจ้า